หลังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายนะครับ
จากการที่เกิดคลิปคุณครูคนหนึ่งในพื้นที่พระนครศรียุธยา
ใช้ไม้เรียวตีเด็กนักเรียนหญิงชั้นม๒
มีเด็กอยู่คนหนึ่งถูกตีจนถึงขั้นไข้ขึ้น

มือมา
ไป
มาเร็วมา ช้า ไปที่ห้อง มา

ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ให้ครูตีก็ไปสอนกันเอง

คลิปภาพเหตุการณ์ใช้ไม้เรียวตีเด็กหญิงม.

กระทั่งชาวบ้านออกมาให้กำลังใจครูในคลิปจำนวนมาก
บอกว่าหากตีอบรมสั่งสอนไม่ได้
ผู้ปกครองก็เอาไปสอนเอง
พร้อมตั้งคำถามว่าคุณครูทำเกินไปหรือไม่

ก็มีการด่าทอด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
นางวรภาแม่ของเด็กหญิงชั้นมสองเล่าว่า
พบว่าแขนของลูกเป็นรอยช้ำ
ใช้เวลาถามอยู่นานลูกจึงยอมรับว่า
ถูกครูตีเพราะไม่ทำเวรความสะอาด
มีเพื่อนโดนหลายคนโดนตีด้วยเช่นกัน

จึงเอาแขนไปรับไม้เรียวไว้จนเป็นแผล
จากนั้นเธอไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพพระอินราชาเมื่อวานนี้
ตอนแรกไม่ได้โกรธแต่แค่ติดใจ

แต่ไม่มีการชี้แจงกลับมาตั้งแต่แรก

ทางคุณครูได้เข้าไปขอโทษผู้ปกครอง
และเข้าเยี่ยมเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่บ้าน
ทั้งสองฝ่ายได้กล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน

ผู้ปกครองจึงถอนแจ้งความ
น้องไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายคุณครู

น้องไม่บอกด้วยซ้ำว่าน้องโดนอะไรมา
คือแม่เห็นแผลแม่เห็นเลือดเลือดออก
แม่ก็เลยถามน้องแล้วถามถามจนน้องยอมบอกว่า

เราก็เลยว่าเดี๋ยวได้คุยกับคุณครูนิดหน่อยว่า
เป็นยังไงอะไรยังไงเรื่องราวมันเป็นแบบไหน
แต่เราติดต่อไปแล้วคุณครูก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบกลับมาทางเรา
เมื่อเช้านี้บรรดาผู้ปกครองและศิษย์เก่า
นำกระเช้ามามอบให้นายสมรือศรีประสิทธิ์
ครูชำนาญการพิเศษสอนวิชาภาระศึกษา

เพื่อให้กำลังใจในการทำหน้าที่ครู
สอนเด็กให้เป็นคนดีต่อไป
ทำให้ครูสมร้องไห้ออกมาด้วยความทราบซึ้งใจ

รู้สึกเสียใจพร้อมขอโทษผู้ปกครองและเด็ก
ขอบคุณบรรดาลูกศิษย์ที่มาให้กำลังใจ
ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ครูต่อไปให้ดีที่สุด
ก็ยังเสียใจนิดนึงที่ว่า

แต่ผลออกมา มันเป็นที่ว่า
ข่าวมาบางข่าวไม่เข้าใจ

แต่ผมรักเด็กทุกคน ด้านผู้

สพปพระนครศรีอยุธยาเขตสอง
เตรียมดูแลเยียวยาจิตใจเด็ก

กับเด็กนักเรียนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน